ไปดูท่าทีและความเคลื่อนไหวของประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ
ยื่นขอความเป็นธรรมต่ออายการสูงสุดเพื่อให้มีคำสั่ง
คำสั่งอะไรคำสั่งสอบพยานเพิ่มสามปาก
ในคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมเข้าไปแล้ว
เนื่องจากยังไม่ชัดเจนในเรื่องของคราบเลือดบนเรือนะครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
หนังสือถึงสำนักงานอายการสูงสุดเพื่อร้องขอความเป็นธรรมแปดข้อ
ในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
โดยขอให้อายการสูงสุดมีคำสั่งตรวจสอบ แปด ประเด็นหลักๆก็คือ
ขอให้ตรวจคราบเลือดใหม่อีกครั้งทั้งคราบเลือดบนเรือ
ทั้งเสื้อผ้าของห้าคนบนเรือในวันเกิดเหตุ
โดยขอให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางเป็นผู้ตรวจสอบตลอดจนนะครับ
ตรวจสอบพิกัดที่ตกเรือเพราะเขามองว่าการตกท้ายเรือมันเป็นไปไม่ได้
แล้วก็อ้างถึงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันว่า
เคยพูดไว้สองครั้งแล้วว่าเป็นการตกจากหัวเรือ
ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องสอบปากคำแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ด้วย
รวมถึงพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนริน
อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แล้วก็ตำแหน่งเรือเนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือไม่ หากอัยการสูงสุดมีคำสั่งเร็ว
นี่คุณอัจฉริยะพูดทั้งหมดนะคาดว่าไม่เกินสิบวันก็จะแล้วเสร็จ
เพราะพยานทุกคนเนี่ยพร้อมจะให้ปากคำส่วนกรณีที่ทนายเดชาและทนายตั้ม
ออกมาพูดในธรรมนองที่ว่าตัวคุณอัจฉริยะเนี่ยร่วมมือกับบังแจ๊ก
ในการปล่อยภาพคุณแตงโมยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง
แต่บางแจ๊กเคยติดต่อมานะเมื่อวันที่หกเมษายนโน่นย้อนกลับไป
ระบุว่ามีคลิปเสียงตำรวจสพนนทบุรีรับเงิน
แต่เขาไม่เชื่อก็เลยไม่ได้คุยต่อ
ส่วนที่ทนายเดชาถอนตัวจากการเป็นทนายให้กับคุณแม่คุณแตงโม
เขาก็พร้อมเป็นที่ปรึกษาให้
และส่วนตัวเชื่อว่าทนายเดชารับรู้ตลอดว่า
ในโทรศัพท์ของคุณแตงโมมีข้อมูลอะไรบ้าง
แต่ทนายเดชาเชื่อมั่นในตำรวจมากกว่าไงนะฮะคุณอัจฉริยะบอกแบบนั้น
ทำให้เกิดความขัดแย้งทางความคิดกับคุณแม่
คุณแม่จึงหันไปเชื่อบังแจ๊กครับ รูปที่อยู่ในมือถือเนี่ยผมว่าแม่เขาก็ต้องรู้แล้วผมก็เชื่อแม่เขาต้องให้เดชาดู นะพอดูแล้วทีนี้คือ เดชาก็บอกเชื่อตำรวจเชื่อตำรวจ คือบางทีแม่เขามีสิทธิ์สงสัยว่าลูกเขาอาจจะถูกทำร้ายถูกอะไรฆาตกรรมอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าที่ปรึกษาเนี่ยไปไปอิงตำรวจอย่างเดียวเขาก็ไม่รู้ทำยังไงเขาเฟ้ง นะพอเฟ้งปั๊บทีนี้บางแจ็คเขาเป็นคนที่พูดกระล่อนอยู่แล้วพูดเป็นอยู่แล้วนะ
ถ้าแม่หลงเชื่อเนี่ยเขาถึงไม่รู้จะไปพึ่งใคร
ก็ส่งไปให้ เผื่อจะได้อะไรมาบางอย่างหลักฐานนะครับ
การแถลงข่าวของทนายเดชาเกี่ยวกับโทรศัพท์ของคุณแม่คุณแตงโมล่ะว่ายังไง

คุณอัจฉริยะบอกว่าควรเป็นหน้าที่ของตำรวจไซเบอร์มากกว่า
ดูแล้วมันไม่ค่อยเหมาะสมเหมือนเป็นการเอาลูกความมาประจานนั่น
ด้านปฏิกิริยาจากอายการสูงสุดล่ะ
นายประยุทธ์เพชรคุณนะครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่า
หลังจากรับเรื่องแล้วนะจะเสนอให้อายการสูงสุดพิจารณา
แต่ท่านไม่สามารถระบุได้ว่าอายการสูงสุดนะจะพิจารณาได้ทัน
ก่อนสั่งคดีวันพรุ่งนี้แล้วหรือไม่
ตรวจสอบ แปด ประเด็นสำคัญ
คุณอัจฉริยะยังเข้ายื่นหนังสือให้ดำเนินคดีกับกระติก

และเพื่อนสนิทของคุณตังโมฐานให้การเท็จ
เพราะว่าต้องสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับการ
แก้ไขเวลาถ่ายรูปบนเรือสปีดโบ๊ทเพราะฉะนั้น
ต้องการให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าภาพถ่ายของแตงโมกับกติก
เป็นภาพจริงไม่มีการตัดต่อแต่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการแก้ไขเวลา
ส่วนที่กติกแจ้งความดำเนินคดีกับตนเอง
ยอมรับว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรอหมายเรียก
เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะมีอะไรฝากถึงกติกไหมคะวันนี้ อ๋อวันนี้ก็
คงไม่ใช่น้ำแข็งแล้วล่ะวันนี้คงเป็นน้ำร้อนแล้วล่ะ นะ
เป็นผู้ต้องหาผมอีกคดีหนึ่งแล้วก็มาฟ้องผมด้วยนะคือไม่ว่าจะเป็นตำรวจ
ฟ้องผมก็ได้นี่รีบออกหมายหน่อยตำรวจทำไมไม่
กล้าออกอะ ไปร้องผมตั้งนานแล้วไม่ยอมออกเลยเพราะกลัวผมจะเอาเอกสารได้ในคดีไง
ถึงไม่ยอมฟ้องไม่ยอมออกหมายเรียก
ผมสักที ค่ะแต่กติกเหมือนตอนนี้ใช้ทนายเดียวกับแซนซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีความ ไม่ใช่ทนายของแซนนะ

ใครเป็นคนติดต่อกระติกให้ไปอยู่สังกัด

เพราะทนายของทนายของของแซนเป็นผู้ใหญ่

แล้วก็เป็นเป็นทนายที่ดีนะครับ

ทีมทนายของคุณแม่พรุ่งนี้ก็จะมีการสสเต้เนี่ยเขาบอกเตรียมเปิดตัวที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาคดีคุณแตงโมอย่างเป็นทางการ
แล้วคุณอัจฉริยะบอกมั่นใจว่าไม่มีทนายกฤษณะร่วมในทีมในทีมนี้
เพราะคุณกฤษณะเป็นคนแรกใช่ไหมแล้วตอนนี้เขามาอยู่รวมกันแล้วแต่คุณอัจฉริยะบอกว่าครั้งนี้ไม่มีคุณกฤษณะ
เรื่องคดีปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตนและทีมทนายก็แล้วกันค่ะ